คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดยาลากันหน่อยนะครับ
เป็นความไม่สงบเกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
สักประมาณช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ค่ะ
คนร้ายลอบยิงอาสาสมัครรักษาดินแดนนะคะ
ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้ทำให้อศเสียชีวิตสองนาย
ได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายส่วนชาวบ้านเองก็โดนลูกหลงด้วยนะคะ
นี่เป็นภาพหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เป็นเหตุการณ์คนร้ายบุกยิงถล่ม
ก็เลยทำให้อาสาสมัครรักษาดินแดนอศเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
เกิดขึ้นบริเวณป้อมจุดตรวจพื้นที่บ้านต้นชด
หมู่สี่ตำบลลำพญาอำเภอเมืองจังหวัดยาลานะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่สามฝ่ายก็ลงพื้นที่ไป
พร้อมกับชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
พอลงไปถึงไปพบปลอกกระสุนปืนกว่าสิบนัด
กลางทุ่งนาไปพบศพ คนที่เสียชีวิต
ก็คืออาสาสมัครสุริยารักเมืองอายุยี่สิบหกปี
อาสาสมัครอับดุลล้อแวดอลล้ออายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ
ถูกอาวุธปืนยิงด้วยที่ลำตัวแล้วก็ศีรษะ

อาสาสมัครจีรพันธ์ประดิษฐธรรมอายุยี่สิบสี่ปี
แล้วก็ชาวบ้านที่โดนลูกหลงชื่อว่านายโกแบแมอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีค่ะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนยาลาเป็นที่เรียบร้อย

จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีคนร้ายหกคน
แต่งชุดดำอำพลางใบหน้าขี่มอเตอร์ไซค์มาสามคัน

จากนั้นคนร้ายที่นั่งซ้อนท้ายสามคน
ใช้อาวุธปืนสงครามยิงถล่มใส่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดน
คือเจ้าหน้าที่ตอนนั้นไม่ทันตั้งตัวนะคะล้มทั้งยืนเลยค่ะ
จนมีคนที่เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
หลังก่อเหตุคนร้ายไม่สำนึกนะคะ
แล้วก็หลบหนีไปทางหมู่บ้านต้นหยีหลบหนีไปอย่างรวดเร็วค่ะ
มีการโรยตะปูเรือใบตลอดเส้นทางการหลบหนี
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มของนาย
มดารีอารงซึ่งเป็นแก่นำผู้ก่อเหตุ
ความรุนแรงในพื้นที่ต้องการสร้างสถานการณ์
ความรุนแรงในพื้นที่นั่นเองนะคะ